ครับที่พัทธลุงมีเหตุการณ์ที่ช่างเชื่อมคนหนึ่งอายุ ยี่สิบหก ปี
เลิกงานเสร็จปุ๊บก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน อืม
ระหว่างนั้นเนี่ยกำลังคล่อมรถจอดอยู่หน้าบ้าน

มีปืนลูกซองยิงใส่เขาเสียชีวิต
แต่ว่าวิถีกระสุนมันมาจากหน้าต่างบ้านของเขาเอง
ยิงออกมาจากในตัวบ้านที่เขากำลังจะเข้าไปอะนะ
ตำรวจก็เลยคาดว่ามันน่าจะเกิดจากปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวหรือเปล่า
เพราะวิถีกระสุนมันมาจากบ้านผู้ตายคุณผู้ชมครับ

การเดินทางกลับบ้านหลังเลิกงานของนายสุริยันปาทการ

เพราะทันทีที่เขาขี่จักรยานยนต์เข้ามาในบ้าน
ที่ตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุง
ก็ถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนลูกซองยิงเสียชีวิต
ขณะยังคล่อมรถจักรยานยนต์
ตำรวจภูทรกงหราเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

กระสุนเข้าที่บริเวณกกหูซ้าย

ในที่เกิดเหตุพบหมอนรองกระสุนตกอยู่สองอัน
และยังมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอก

บริเวณเสาหน้าบ้านและต้นกล้วยข้างบ้าน
มีร่องรอยถูกกระสุนปืนด้วย
นางนัชวาขำนุรักษ์ภรรยาผู้ตายเล่าว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีขี่จักรยานยนต์กลับมาจากทำงาน
เป็นช่างเชื่อมในพื้นที่อำเภอเขาชัยสน

หลังจากได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์เข้ามาจอด

เมื่อออกไปดูพบว่าสามีถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
พร้อมยอมรับว่าผู้ตายเสพยาบ้าจริง
ส่วนเรื่องความขัดแย้งกับผู้อื่นเธอไม่รู้
เพราะผู้ตายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
จากการตรวจที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่เชื่อว่า
ผู้ก่อเหตุยิงออกมาจากในบ้านทางหน้าต่าง
เพราะเจ้าหน้าที่พบร่องรอยเขม่าวดินปืน
บวกกับวิถีกระสุนจากบาดแผลของผู้ตาย
พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ยังได้มีการตรวจยึดอาวุธปืนลูกซองแบบเดี่ยว

ซึ่งวางอยู่บนชั้นสองของบ้าน

พบต้นกล้วยที่อยู่ข้างบ้านมีรอยกระสุนปืนเฉียวถูกตัด
และนำไปทิ้งในสวนผลไม้ข้างบ้าน
ห่างจากก่อกล้วยประมาณห้าสิบเมตร
ซึ่งลำต้นถูกตัดออกเป็นท่อนเหมือนจงใจตัดทิ้ง

พบหัวกระสุนปืนลูกซองหนึ่งหัว
สำหรับแนวทางการสืบสวนเจ้าหน้าที่
ให้น้ำหนักไปทางปมขัดแย้งภายในครอบครัว
แต่ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้ง

ทางครอบครัวได้นำร่างนายสุริยันไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
พร้อมทำพิธีฝังร่างแล้ว
นายแอนดุกจุ้ยอายุหกสิบปี
และนางกัญญาดุกจุ้ยอายุหกสิบปี

พบว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มลง
ส่วนผู้ตายนอนจมกองเลือด
ขณะนั้นตาและยายของนางนัจวา
ละหมาดอยู่ชั้นบนของบ้าน

รับว่าผู้ตายเสพยาเสพติดจริง

นอกบ้านหรือไม่เพราะออกไปทำงาน

ปกติไม่มีอะไรกันนี่ น้องเมียกะโรงพอมาถึงเห็นรอบมัน ไม่ใหญ่ว่า
ถ้าเป็นคนร้ายคนอื่นที่มาซุ่ม
หญิงนี่น่าจะเป็นไปได้ไหมคะ ไปน่าเป็นไปได้ น่าเป็นไปได้

สอบสวนสพกงหราได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องรวมแล้วห้าปาก
ส่วนภรรยาผู้ตายยังไม่พร้อมให้ข้อมูลแต่ยอมรับว่าทะเลาะกับผู้ตายบ่อย
เนื่องจากผู้ตายนำเงินที่หามาได้ไปเสพยาจนหมด
พร้อมกันนี้ได้นำญาติฝ่ายภรรยาไปตรวจหาขม่าวดินปืนแล้ว
ณัฐประคารธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน